ท่านผู้ชมครับไทยรัฐกรุ๊ปเรายังเดินหน้าอยู่นะครับ
โครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อนะครับ
นี่คือเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งในช่วงเวลานี้นะฮะ
ซึ่งตอนนี้โครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
ที่ไทยรัฐกรุ๊ปประกาศเจตนารมณ์ร่วมกับภาคเอกชน
เพื่อสนับสนุนการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อในพื้นที่เสี่ยงให้เร็วที่สุด
เราเริ่มกันมาตั้งแต่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยทางบริษัทในเครือ มีความเชื่อว่าหากตรวจหาเชื้อรวดเร็วเท่าไหร่
ยิ่งลดการเสี่ยงแพร่กระจายของเชื้อได้มากขึ้น
โดยมีพันธมิตรภาคเอกชนและก็ประชาชน
ร่วมกันระดมเงินสนับสนุนกันอย่างมากมาย
วันนี้ไทยรัฐกรุ๊ปเราได้ส่งมอบชุดตรวจอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ชุดตรวจ
ให้กับจิตอาสากลุ่มเส้นได้นะครับ
เพื่อนำไปตรวจหาเชื้อให้กับประชาชนเป็นครั้งที่สอง
จากที่ผ่านมาได้ประสานกับหน่วยงานรัฐมูลนิธิแล้วก็ภาคเอกชน
เพื่อส่งชุดตรวจให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง
ได้มีโอกาสในการตรวจหาเชื้อนะครับ
จากปฏิบัติการนี้ทำให้รัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็อนุญาตให้ขายชุดตรวจในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับ
นี่คือปฏิบัติการที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ท่านผู้ชมครับคุณจิตสุภาวัชรพล เจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ป
กล่าวถึงโครงการนี้นะครับบอกว่าขอขอบคุณความร่วมมือจากพันธมิตรทุกภาคส่วน
ภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนที่เห็นความเร่งด่วนของโครงการนี้
ร่วมสนับสนุนเงินเข้ามาจำนวนมากจนทำให้ไทยรัฐกรุ๊ปทำได้เกินจากเป้าหมายที่วางไว้
ได้รวมทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ชุดตรวจนะครับ
และด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพันธมิตรภาครัฐบาลและเอกชน
ที่ได้ส่งทีมตรวจคัดกรองประชาชนกลุ่มเสี่ยงทำให้ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นได้จริง

ไทยรัฐกรุ๊ปหวังว่าโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อในครั้งนี้
จะได้เป็นส่วนหนึ่งของกลไกในสังคมนะครับ
ในการผลักดันให้เราร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยกัน
และขอให้คำมั่นว่าพันธกิจที่สำคัญของเราคือพร้อมยืนหยัดเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ที่จะร่วมกันพาประเทศไทยก้าวผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกันครับ
ยินดีที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วค่ะ
ก็คือเป็นคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
แต่ว่าเราก็หวังว่ามันจะไม่ต้องมีสถานการณ์ที่มันวิกฤต เหมือนกับในช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาอีกแล้วเนี่ย
หลังจากนี้ก็คืออยากจะให้สถานการณ์โดยรวมของประเทศทุกภาคส่วนทุกหย่อมย่ามันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจน
จนมันมันไม่ต้องมีความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่จะมาแบบเออช่วยพากันให้ทั้งประเทศแบบไปข้างหน้าต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะ วันนี้เราส่งให้กลุ่มเส้นได้เป็นครั้งที่สองอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ชุดตรวจนะ ฮะนี่คุณคริสโบรนันนะครับหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มเส้นได้นะครับคุณคริสก็ขอขอบคุณมา ค่ะ
ยังไทยรัฐกรุ๊ปแล้วก็เอกชนแล้วก็ประชาชนด้วยที่สนับสนุนชุดตรวจให้กับกลุ่มจิตอาสาเส้นได้

โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็เขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วก็ยังขาดบุคลากรทางการแพทย์และจิตอาสาในการออกช่วยเหลือประชาชนด้วย
คือก่อนหน้านี้ เคยไปตรวจเนี่ยตรวจหาเชื้อชุดเร่งด่วนหนึ่งร้อยคนเนี่ยพบเชื้อโควิด
แต่ณปัจจุบันเนี่ยไปตรวจเนี่ยร้อยคนตอนนี้พบ
เท่ากับว่าผู้ติดเชื้อลดลงในส่วนของกลุ่มเส้นได้ที่ไปเจอมานะฮะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับ พันธมิตรผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะฮะ
ทั้งภาคเอกชนภาครัฐหรือว่าประชาชนด้วยนะครับขอบคุณจริงฮะที่ร่วมกัน ค่ะ